วันนี้เราได้คาดการณ์เรื่องของสถานการณ์พายุไปแล้ว
ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อเมืองใดของเราแน่นอนในสัปดาห์นี้
แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่น่าจับตาก็คือการแผลลงมาของอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ซึ่งทุกปีที่เราเจอกันก็คือการแผลลงมาแต่ละครั้ง
มาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกกลุ่มอยู่ตอนนี้
เราจะได้เจอกับเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ากัน
แต่ว่าการแผลลงมาจะแผลลงมาในช่วงไหนมาติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากดูเมืองไทยของเรานะขณะนี้สีขาวที่คุณผู้ชมเห็นนี้
คือกลุ่มก้อนเมฆนะครับที่มีการก่อตัวขึ้น
สังเกตว่าปกครุมเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยที่หลังจากนี้ก็จะมีผลต่อเนื่อง
ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับมีการพัดไปสู่ศูนย์กลางของพายุ
ที่มีการก่อตัวขึ้นหนึ่งลูกแถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

ในช่วงนี้จะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะครับ

สังเกตว่าขณะนี้เองยังอยู่บริเวณทางตอนบนของจีนนะครับ
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ครับจะเริ่มมีการแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
เป็นตัวกันไม่ให้พายุลูกนี้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
แผลลงมาแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณวันพฤหัสนะครับ

แน่นอนครับช่วงแรกของการแผลลงมาเนี่ยนะครับ
อากาศเย็นก็จะมาเจอกับอากาศร้อนชื้นทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆ
ก่อนที่จะมีการเกิดฝนเนี่ยนะครับอากาศจะร้อนเลยทีเดียว
สังเกตว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับสามสิบห้าองศาสามสิบสององศา
หลังจากนั้นครับพอแผลลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ

สังเกตว่าจากสามสิบห้าลงมาเหลือยี่สิบแปดองศานะครับ
นี่คืออุณหภูมิในช่วงเวลาเดียวกันประมาณบ่ายสามนะครับ

ก็จะพบว่าในช่วงวันพฤหัสเนี่ยนะครับ
เน้นบริเวณพื้นที่ทางภาคอีสานซะส่วนใหญ่
หลังจากนั้นครับวันศุกร์ก็จะไปพื้นที่ภาคเหนือ

ดังนั้นช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ